ถ้าคุณอยากจะไปกินดิฉันจะพาไปงานนี้ของกินเพียบโดยเฉพาะใครที่ชอบกุ้ง
ต้องบอกว่ามีกุ้งมากมายหลากหลายแบบแล้วก็ไม่ใช่แค่กุ้งคุณค่ะ
อาหารที่เรียกว่าดีต่อสุขภาพดีต่อใจก็มีมากมาย
ที่งานนี้จังหวัดราชบุรีใกล้นี่เองไปกันเลยจ้า
ไปค่ะไปเปิดงานพร้อมกันนะคะกับงานหอการค้าแฟร์สอง
และเทศกาลกินกุ้งกล้ามกรามของดีจังหวัดราชบุรี
เขาเปิดงานไปแล้วนะวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน
แต่คุณผู้ชมไปกันได้ยาวเพราะเขาจัดกันเก้าวันเก้าคืน
จนไปถึงสองกรกฎาคมนู่นเลยนะคะ
งานนี้ค่ะมีสินค้าทางการเกษตรสินค้าแปรรูปต่าง
มาวางจำหน่ายในราคาถูกและที่สำคัญนะคุณ
พลาดไม่ได้ก็คือนี่ค่ะพวกเมนูอาหารการกินต่างนะคะ
นี่โอ้เป็นไงปลานินปลานินปิ้งไฟอ่อนๆเออ นี่กุ้งกุ้งกุ้งกุ้งกุ้ง
คือกุ้งมันเยอะจริงจริงเป็นกุ้งหลายแบบหลายประเภท
เฉพาะกุ้งกล้ามกรามสดจากแหล่งเลี้ยงของฟาร์มในอำเภอบางแพร
เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงกุ้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
มาย่างกันสดเนื้อแน่นตัวใหญ่รสชาติหวานฉ่ำแบบนี้
แค่เห็นก็อยากจะไปทานแล้วนะคุณนะ

จริงคุณค่ะเรียกได้ว่าโอ้โหถูกอกถูกใจแน่นอน
แม่ค้าแต่ละร้านนะแทบจะย่างกันไม่ทันมือเป็นระวิงเลยทีเดียว
ต้องบอกอย่างนี้แต่จะบอกว่าใครที่ไปงานนี้
จะพลาดเมนูนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นไฮไลท์ของงานคือ
นั่นก็คือต้มยำกุ้งกระทะยักษ์นั่นเอง

ใหญ่ยิ่งมากนี่คุณดูวัตถุดิบวัตถุดิบก่อนองค์ประกอบต่าง
มีอะไรบ้างด้วยค่ะเห็ดฟางผักชี
เยอะแยะหลายสิ่งมากมายและนี่แหละกระทะยักษ์ไหมล่ะ

โอ้โหคุณยิ่งใหญ่มากขนาดไหน
คือต้องบอกว่าใช้กระทะใบนี้นะแล้วก็ต้องใช้กุ้งกล้ามกรามมากถึงแปดสิบกิโลกรัม
เยอะจนประเมินค่าคือนึกไม่ออกว่ามันเยอะขนาดไหนอะ
งานนี้นะเรียกว่าปรุงกันสดต้มกันสดตรงนี้แหละ
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมายืนดูมายืนลุ้นด้วย
ไม่ได้รุ้นว่าจะเป็นยังไงนะลุ้นว่าจะได้กินหรือเปล่า

เพราะอยากทานไงคุณค่ะก็เรียกว่าทำให้ดูแบบนี้
ตั้งแต่ต้นกระบวนการเลยนะคะ
ค่อยใส่เข้าไปเครื่องปรุงวัตถุดิบต่าง
สาดพริกลงไปค่ะ ผักชีก็สาด
ตามที่เลย
เต็มที่ใส่แบบจัดเต็มเอาโยนไปเลย
ผักชี สุดท้าย

ต้องบอกว่าคนที่มาทำก็ล้วนแล้วมีฝีมือเห็นไหม

แล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
สามารถแจกนักท่องเที่ยวประชาชน
ที่มายืนอยู่รอชิมเนี่ย

เลยนะ คิดดูแล้วกันเอาอย่างนี้
ใครอยากจะไปเที่ยวไปชอบไปชม

ไปกันได้เลยที่งานหอการค้าแฟร์ สองพัน
และเทศกาลกินกุ้งกล้ามกรามของดี

งานนี้จัดถึงสองกรกฎาคม

อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีจ้า
งั้นศุกร์สิ้นเดือนแบบนี้ก็ควรไปเที่ยว

นี่คุณค่ะของกินของดีของเด็ดมากมาย
เอามาให้ดูนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ยังมีอีกมากมายหลายอย่างที่เอื้อนเอ่ยไม่หมด
ไม่ว่าจะเป็นพวกของใช้ของฝากของที่ระลึก
แล้วก็ที่สำคัญไปถึงราชบุรีซื้ออะไรกลับดี

นั่นสิคะคุณค่ะไปดูเลย

ถือโอ่งโอ่งมังกร

แล้วมันจะกลับอาจจะมีส่งนะ

เอาดิฉันใส่ในนั้นนะ กลิ้งครก
เขามีของดีของเด็ดนะไปเที่ยวกันได้
ไปกินกุ้งไปหาอะไรอร่อยเป็นของฝากกันได้นะคะ